ความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
ช่วงเย็นประมาณสักสี่โมงครึ่งค่ะ

อายุสักประมาณ ยี่สิบห้าสามสิบ ไม่เกินนี้นะคะ
ลุยเดี่ยวเข้าไปเลยเข้าไปที่ธนาคารเนี่ยค่ะ
ลุยเดี่ยวเข้าไปใส่หมวกแก๊ปแล้วก็มีปืนด้วย
แล้วก็ไปชิงทรัพย์ได้เงินหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
แล้วก็หนีไปเนี่ยค่ะก็คือให้มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พาหนีมอเตอร์ไซค์รับจ้างน่าจะไม่รู้
ก็จ้างมอไซค์รับจ้างหนีไป
ว่าจะหนีไปทางแยกสวนน้ำ
ทีนี้เขาก็มาดูกล้องวงจรปิดแล้วก็พยายามตามตัวคนร้าย
พลตำรวจรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เรียกพนักงานสืบสวนสนโคครามประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
คนร้ายได้เงินสดไป หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เหตุการณ์เกิดขึ้น สี่โมงครึ่งค่ะ เมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบนะคะ
ผิวดำแดงใส่เสื้อแขนยาวกางเกงยีนขายาวใส่หมวกแก๊ป
สะพายกระเป๋าสีน้ำตาลใส่รองเท้าแตะมีปืนไปด้วยนะคะ
เป็นปืนสั้นไม่รู้ขนาดไม่รู้ยี่ห้อเนี่ยค่ะก็ดูจากกล้องวงจรปิดอย่างเงี้ย
พอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็เอารูปภัณฑ์ไปเปรียบเทียบกับคนร้ายในทะเบียนประวัติอาชญากร
ตรงกันหรือเปล่าเพื่อตามตัวเอาตัวมาดำเนินคดีนะคะ
พลตำรวจรีสมพงศ์บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบคนร้ายน่าจะไปคนเดียว
ก็แจ้งให้ทุกสถานีตำรวจตรวจสอบประวัติผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ต้องเรียกคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่พาคนร้ายหลบหนีมาสอบปากคำนะคะ
คือมอไซค์รับจ้างเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เกี่ยวนะคะ
ก็คือเขาจ้างให้ขี่พาไปไหนเขาก็พาไป
ก็เนี่ยค่ะก็คาดว่าคือมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาบอกว่าก็นึกว่าเป็นผู้โดยสารทั่วไป
ก็ไม่รู้ว่ามาก่อเหตุมาชิงทรัพย์มาทำอะไรที่ธนาคารแห่งนี้นะคะ
ฟังเสียงท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ

ประชาชนนะคะช่วยกันหน่อยแจ้งเบาะแสกันหน่อยนะคะ
ถ้าพบเห็นคนร้ายลักษณะคล้ายกับภาพจากในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
เป็นผู้ชายสูงสักประมาณ๑๗๐๑๗๕เซนติเมตรนะคะ
ก็ให้แจ้งข้อมูลไปที่สายด่วน
หนึ่งเก้าหนึ่ง ใครอยู่แถวนั้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ
ถ้าเห็นคนแต่งตัวลักษณะแบบนั้น ซ้อนมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเนี่ย
ก็แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขาไปตรงไหนยังไงเห็นไหมเนี่ยค่ะ
แต่งตัวแบบนี้ใส่หมวกแก๊ปสีน้ำเงินเสื้อยืดสีขาวกางเกงขายาวนะคะ